คุณผู้ชมช่วงที่ผ่านมาที่เราเปิดเวทีดีเบตก็ตามที
หรือว่านักการเมืองที่เขาออกไปปราศัยก็ตามทีเนี่ย
นโยบายที่เขาหยิบมาใช้หลักหลายพักทำคือเพิ่มค่าแรง

ขึ้นค่าแรงขั้นต่ำอย่างนั้นอย่างนี้เป็นสี่ร้อยโอ้โห
คำถามคือได้ถามผู้ประกอบการหรือยังว่าเขาเห็นด้วยไหม
ว่าเขามีต้นทุนพอที่จะเพิ่มให้หรือเปล่า
ทางด้านของผู้ประกอบการโดยเฉพาะประธานหอการค้าเขาบอกว่ามันมีผลกระทบ
แล้วตอนนี้ผลกระทบที่มันเกิดขึ้นเขาเริ่มใช้หุ่นยนต์แทนคนแล้วนะ

นั่นหมายความว่าการขึ้นค่าแรงมันอาจจะไม่เป็นผลแล้วนะ

นายกรินสารสินประธานกรรมการหอการค้าไทยบอกว่ากรณีที่พักการเมืองเนี่ย
ออกไปหาเสียงกันนโยบายขึ้นค่าแรงขั้นต่ำเนี่ย
มองว่าเป็นเรื่องที่ทุกพักพูดได้นะ
แต่ต้องดูผลกระทบที่เกิดขึ้นด้วยว่ามันทำได้หรือเปล่า
เพราะปัจจุบันผู้ประกอบการมีทางเลือกอื่น
ในการทำธุรกิจในยุคที่เรียกว่ายุคดิจิทัลนี่แหละนะฮะ
ก็นำเครื่องจากเครื่องยนต์หุ่นยนต์ไปใช้ในกระบวนการผลิต
แต่ก่อนใช้คนในการผลิตต่าง

หุ่นยนต์ตามร้านอาหารเริ่มมีการสั่งผ่านแท็บเล็ตกันแล้วนะครับ

เราก็เห็นกันอยู่นี่แหละก็หันไปพัฒนาบุคลากรอื่นแทน
ให้ก้าวทันต่อเทคโนโลยีแล้วก็มีประสิทธิภาพในการทำงานมากขึ้น
คือใช้คนให้มันน้อยลงแล้วก็เอาคนที่มีอยู่มีประสิทธิภาพมากขึ้น
เพื่อสอดคล้องกับเทรนด์เรื่องของเทคโนโลยีที่มันมาในปัจจุบัน
เพราะว่าถ้าผู้ประกอบการไทยไม่ปรับตัวแน่นอนต้นทุนในการบริหารมันก็สูง
กรับไม่ไหวถ้าอย่างนั้นแล้วสุดท้ายก็ต้องปิดกิจการไป
ซึ่งก็จะส่งผลให้ต่างชาติเข้ามามีบทบาทในประเทศมากขึ้น
เขาบอกว่าส่วนตัวมองว่านโยบายเรื่องของการบริหารงานของรัฐบาลชุดใหม่เนี่ย

แก้ไขกฎระเบียบต่างที่มันล้าหลังล้าสมัยให้มันทันกับปัจจุบันทันโลกหน่อย
แล้วให้เอกชนมีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็น
แต่มันปรับตัวได้แค่ไม่กี่ลายไงอีก
อีกหลายแสนหลายหมื่นลายที่เขาจะเตรียมปิดตัวลงเนี่ย
แล้วถ้าแหม่นายกใหม่รัฐบาลใหม่มาจะขึ้นค่าแรงอีก

ก็ฟังเสียงทุกภาคส่วนด้วยแล้วกัน

คือตอนนี้มันต้องหาข้อมูลรวบรวมข้อมูล
แล้วก็พิจารณาออกมาจริงว่าแบบไหน